เหตุการณ์นะคะยาเป็นเหตุอีกเหมือนกันค่ะ
หนุ่มคนนึงขึ้นรถโดยสารมาดีก็นึกว่าจะเป็นผู้โดยสาร
ทีนี้ก็จะมีจังหวะที่คนขับรถบอกผู้โดยสารบอกว่าเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เขาก็จอดรถทิ้งไว้จังหวะที่คนขับรถลงไปเข้าห้องน้ำนี่แหละค่ะ
หนุ่มคนนี้เมายาด้วยเปลี่ยนที่นั่งตัวเองจากข้างคนขับ
มาเป็นที่นั่งคนขับแล้วขับรถตู้คันนั้นหนีไปเลย
ประเด็นคือผู้โดยสารคนอื่นนะคะยังนั่งอยู่เลยนะคะ
โชคดีนะคนขับรถนั่งมอเตอร์ไซค์ไปตาม

ใหญ่ก็ต้องควบคุมตัวนายเกียรติศักดิ์รักนรงวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ย

หลังจากที่นายเกียรติศักดิ์ไปชิงรถตู้โดยสารหาดใหญ่ทุ่งว่า
ขับออกมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแห่งที่สอง
หรือว่าคิวรถตู้ตลาดเกษตรค่ะ
อุดมปาธานวัย สี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับรถตู้โดยสารคันที่เกิดเหตุ
บอกว่าเขาไปรับผู้โดยสารจากอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนมาสิบคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีนายเกียรติศักดิ์รวมอยู่ด้วย
นายเกียรติศักดิ์เนี่ยนั่งอยู่ข้างเขาเลยเบาะข้างคนขับนี่แหละ
พอมาถึงคิวรถตู้ตลาดเกษตรอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
เขาก็แวะไปส่งของที่คิวรถตู้แล้วก็บอกผู้โดยสารบอกว่า
เดี๋ยวผมขอเข้าน้ำแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวไปกันต่อ
ก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวผู้โดยสารจะร้อนไงถูกไหม
ทีนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำพอออกมาปุ๊บเห็นนายเกียรติศักดิ์เห็นคาตาเลยนะคะ
กำลังขับรถตู้ของเขาออกจากคิวรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ผู้โดยสารทุกคนก็ยังนั่งอยู่ในนั้น
นายอุดมที่เป็นคนขับรถตู้ตัวจริงช็อกเลยเห็นคาตาแบบนั้น

รีบเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ตรงนั้นขี่ตามเลยค่ะ
ทีนี้ระหว่างทางขับไปสักพักหนึ่ง

จอดแล้วไล่ผู้โดยสารที่อยู่ในรถเนี่ยลงให้หมดเลย
แต่ก็จังหวะนี้แหละค่ะที่ทำให้นายอุดมเนี่ยสามารถตามมาทัน
เพราะว่าซ้อนจักรยานยนต์มาใช่ไหม
รถตู้เนี่ยไปจอดติดไฟแดงอยู่ตลาดหาดใหญ่
ก็เลยพยายามที่จะลงไปแล้วก็เปิดประตูฝั่งคนขับ

จากนั้นนายเกียรติศักดิ์ก็ขับรถตู้ต่อไปอีก
แล้วก็ไปติดไฟแดงอยู่ที่แถวที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่อีก

สองแยกแล้วนะจนสุดท้ายค่ะ
ไปสำเร็จที่แยกไฟแดงท่าเคียนค่ะ

ไปเปิดฝั่งด้านข้างห้องผู้โดยสารแทนก็แล้วกัน

ก็เลยขึ้นรถเข้าไปล็อกตัวเอาไว้ได้ค่ะ
นายอุดมก็ถามนะว่าทำทำไม

นายเกียรติศักดิ์บอกว่าไงรู้ไหมคะเขาเมายา
ก่อนจะขึ้นรถตู้แล้วก็มีอาการเมายาควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยอาศัยจังหวะคนขับรถตู้เข้าห้องน้ำนี่แหละ
ขับรถออกมาเลยก็เลยถามว่าเมายาบ้าแล้วขับรถจะไปไหน

คือสตูนขึ้นรถมาจากทุ่งว่าสตูนนะ

ลากผู้โดยสารที่เหลือไปด้วยอีกครับ
สุดท้ายเขาก็มาสารภาพด้วยนะคะว่า
ปกติแล้วนายเกียรติศักดิ์คนนี้จะเสพยาบ้าวันละสามถึงสี่เม็ดค่ะ
ซื้อมาจากคนที่อยู่บ้านใกล้กันนี่แหละ
ราคาเม็ดละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท อ๋อ อ๋อ ดูยากัน อืม อืม

เขาก็สารภาพแบบ หน้าตาเฉยนะ

ก็อ๋อก็เมายาบ้าครับใช่อ๋อเมายาบ้าเออเอา
ตำรวจสภ.หาดใหญ่ก็เลยต้องแจ้งข้อหานะคะ
วิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในการหลบหนีค่ะ
แล้วก็ต้องพาไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย

แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้ขับรถไปแบบ

ใช่แล้วก็ยังมีกระจายให้ผู้โดยสารที่เขานั่งมาลงไปก่อน